คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่มีพนักงานคลังสินค้าค่ะเขาถูกลิฟต์หนีบ
แล้วเขาเสียชีวิตเลยนะคะคือมันไม่ใช่แค่เราเดินเข้าลิฟต์แล้วเข้าไม่ทันลิฟต์หนีบแล้วมันเด้งออก
อันนี้เป็นลิฟต์ขนส่งสินค้าครับแล้วหนีบหัวอ่า
แล้วก็เหมือนเหมือนกับดึงขึ้นไปแบบอยู่บนหลังคาลิฟต์เลยอะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในอาคารโรงงานค่ะลิฟต์ขนส่งสินค้าค่ะสูงหกเมตรนะคะ
พบร่างของนายพานุศรีเปี่ยมอายุห้าสิบสี่ ลิฟต์หนีบหัวหนีบแขน
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางอะค่ะนำร่างออกมา หัวกับหน้าเนี่ยถูกทับจนแบนนะคะ
นี่ร่วมกับตันยูเขามาช่วยนะคะ จากการสอบถามนางสาววันเพ็ญอินจำรัดอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นเพื่อนร่วมงานเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายพานุ กำลังเคลื่อนย้ายของเข้าลิฟต์
เพื่อจะเอาไปจัดเก็บในคลังสินค้าแล้วก็เขาได้ยินเสียงดังมาจากลิฟท์ที่ผู้ตายทำงานอยู่
วิ่งไปดูแล้วก็กดหยุดลิฟต์ลิฟต์หนีบหัวแบบนี้ค่ะ
คือเขาโผล่หัวเข้าไปอะค่ะ ก็เลยเรียกเพื่อนร่วมงานมาช่วยนะคะ
คือผู้ตายโผล่หัวเข้าไปแล้วลิฟต์มันเลื่อนลงมันหนีบหัว
แล้วร่างของผู้ตายตีกลับย้อนขึ้นไปอยู่บนหลังคาลิฟต์คิดดู
ก็เลยหยุดคาอยู่ระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองด้านล่างเนี่ยโอ้โห
เลือดหยดลงมาแบบ เยอะเลยแบบเนี้ยคุณผู้ชม เลือดไหลหยดลงมาเนี่ยค่ะ
ครับ ตำรวจสพบางพลีน้อยก็ประสานเจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรเพิ่มเติมนะคะ
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์แล้วก็ต้องหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
เป็นลิฟต์ลักษณะแบบนี้ ครับ